ดูกันหน่อยกับเรื่องนี้เขาบอกว่าไปส่องหาบางสิ่งบางอย่าง
จากต้นไม้ที่เขาบอกว่าถ่ายแล้วเหมือนติดหน้าคนครับ

เอาไปดูกันก่อนบรรยากาศที่บริเวณตลาดเย็น
ริมถนนผลโยธินพื้นที่อำเภอตากฟ้า

โอ้ยคิดถึงที่รักปากน้ำโพ
ที่รักคุณที่รักคุณอยู่ปากน้ำโพ

แต่ว่าที่นี่ไปตากฟ้านี่คุณชนะ

เฮ้ยเอาอ่านอ่าน

เอางี้ละกันช่วงค่ำที่ผ่านมาของวันที่ยี่สิบ

พ่อค้าแม่ค้าพากันมาทำพิธีขอคำ
แล้วก็ขอเลขเด็ดจากต้นหางนกยูง
เขาบอกว่าอายุของต้นนี้ประมาณสักสี่สิบกว่าปีนะ
เพิ่งจะถูกโค้นลงมา
ก็เพราะว่าเขาต้องขยายช่องทางเดินรถ

ทางภาครัฐเขาจำเป็นก็เลยต้องตัดต้นนี้

แม่ค้าคนหนึ่งเขาไม่ได้ตั้งใจหรอก

ถ่ายแล้วเห็นบางสิ่งบางอย่าง
กำลังยิ้มแฉ่งเลย
เฮ้ยถ่ายติดหน้าคนเขาว่าอย่างนั้นเอาไปดูหน่อย

นี่ไงเห็นแล้วจมูก เฮ้ยนี่จมูกจมูกเห็นไหม เป็นมุมด้านข้าง ใช่ ถ้ามอง

เห็นตาข้างหนึ่งจมูกตรงที่ชี้ก็คือปาก คุณชิสาพูดถูกเห็นเหมือนเป็นตาจมูกปากอย่างนั้นเลย แม่ค้า

ตอนที่ต้นไม้มันถูกโค้นล้มเนี่ย

อาจจะทำให้ต้นไม้มันได้รับความเจ็บปวดทรมาน
ก็เลยต้องทำยังไงเพื่อเป็นการปอบประโลมจิตใจต้นไม้
แม่ค้าที่นั่นเขาเอาน้ำมารดแล้วอาบน้ำให้
แล้วก็อาบเสร็จเมื่อแห้งก็ทาแป้งฝุ่นโรยลงไป
เพื่ออะไร ต้นไม้จะได้ผ่อนคลาย เย็นสบาย หือ
แล้วจะไม่ถือโทษโกรธคนที่โค้นต้นไม้ลงมา
ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าอาบน้ำปะแป้งมันก็สบายดีนะ

ว้ายจุดมาแล้ว อุ้ย

โอ้ยเอาก็ว่ากันไปเนาะ

จุดทูปเป็นเลขนู้นเลขนี้ผมว่ามันก็มีครบทุกเลขแหละ
เอาจริงนะจุดมาหลายที่ไม่ซ้ำ

มันอยู่ที่แล้วแต่คนแล้วอย่าไปเชื่ออะไรมากบางทีเนาะใช่ไหม

จริงไม่อยากให้เชื่อเรามากเพราะอะไรพอพอ

ไม่คือเราสามคนก็ไม่รู้เหมือนกัน

ใช่ไหมคะก็แค่เล่าสู่กันฟังคุณผู้ชม